ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้มาพูดคุยกันต่อนะคะ
เพราะว่าสาเหตุจริงแล้วหลังจากการที่วิเคราะห์แล้วก็ค้นหาสาเหตุกันไปเนี่ย
ดูเหมือนมันจะมาจากการปล่อยประละเลย
และไม่บังคับใช้กฎหมายควบคุมอาคารอย่างจริงจังของหน่วยงานที่รับผิดชอบ
เรื่องนี้เราต้องมาวิเคราะห์กันต่อกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

ผมบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า
ถ้าไม่มีเหตุร้ายอุบัติเหตุเกิดขึ้น

มีสิ่งผิดกฎหมายดำรงคงอยู่
บนความไม่เอาใจใส่ของเจ้าหน้าที่เนี่ย

ท่านดูหัวข่าววันนี้สิครับ
หลังจากข่าวนี้เกิดขึ้นก็มีข่าวว่ากอทม.
ลุยฟันตึกนรกฆ่าสามศพ
ต่อเติมเพิ่มอีกสองชั้น
อีกหัวข่าวบอกว่าผู้ว่าสั่งรื้อทิ้ง

ไฟนรก สร้างเพิ่มไม่ติดตั้ง ไม่ติดตั้งสัญญาณเตือนภัย
ทั้งสองข่าวเนี่ย มาจากผู้ว่ากอทมพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานว่า
จากการตรวจสอบอาคารดังกล่าว อาคารนี้ขออนุญาตก่อสร้างเมื่อปี สอง
ตอนขอก่อสร้างเนี่ยขอก่อสร้างเป็นอาคารสิบสองชั้น
แล้วต่อมากอทมก็แจ้งให้เจ้าของนำอาคารเนี่ย
ไปดำเนินการขอใบรับรองการตรวจอาคารแบบรอหนึ่ง
แต่เจ้าของอาคารยังไม่ดำเนินการแก้ไขมาจนถึงปัจจุบัน
นี่เท่านั้นยังไม่พอ

เติมอาคารเพิ่มเติมอย่างผิดกฎหมายอีกสองชั้น
คือชั้นที่ สิบสาม และชั้นที่ สิบสี่
ขณะนี้ได้สั่งระงับใช้อาคารจนกว่า
จะแก้ไขอาคารให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ส่วนนี้เจ้าของอาคารต้องทุบต้องรื้อถอนในส่วนที่ต่อเติมแบบผิดกฎหมาย
ท่านผู้ชมฟังแล้ว

รู้ไม่ใช่ว่ารู้ไม่รู้

การบังคับใช้กฎหมายมันอีเลออีเตอร์อย่างนั้นแหละครับ
ทำไมไม่ใช้อำนาจเด็ดขาดล่ะครับ
อาคารนี้เราก็รู้กันอยู่ว่า
สร้างมาตั้งแต่ปี

มาก่อน เมื่อเขาสร้างมาก่อนก็แปลว่าหลายเรื่องมันไม่ถูกไม่ต้องไม่ตรงกับพรบ อาคารที่ออกมาตอนหลัง
ก็ต้องสั่งการให้เขาแก้ไขเสียเช่น ไม่มีสัญญาณเตือนภัยก็ต้องทำสัญญาณเตือนภัย
ไม่มีบันไดหนีไฟก็ต้องให้มีบันไดหนีไฟไม่มีสปริงเกิ้ลฉีดน้ำก็ต้องติดเพิ่มเข้าไป
เพื่อให้มันถูกกฎหมาย แต่นี่ก็ปล่อยประละเลยกันมา
โทษเจ้าของอาคารอย่างเดียวก็ได้โทษได้ครึ่งหนึ่ง
เจ้าของอาคารก็ดื้อรั้นไม่อยากจะลงทุนเพิ่ม
แต่ว่าคนที่บังคับใช้กฎหมายควบคุมให้เป็นไปตามกฎหมาย
เขาต่อเติมเพิ่มขึ้นไปอีกสองชั้น
ตอนเขาต่อเติมเนี่ยเขาทำกันเงียบเลยครับ
ต่อเติมตึกตั้งขนาดนั้นสองชั้น
เป็นไปได้ยังไงว่าเจ้าหน้าที่เขตเจ้าหน้าที่กอทม.
ไม่รู้ว่าเขาต่อเติม
ไม่รู้เป็นไปได้ยังไงรู้ครับ

ของเก่าเนี่ยผิดกฎหมายอยู่แล้วไม่ถูกต้องอยู่แล้ว
ยังต่อเติมเพิ่มเข้าไปอีกสองชั้น
เอ๊ะ แล้วแล้วยอมเขาได้ยังไง ยอมเขาได้ยังไง
ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย

มันต้องย้อนเกร็ดถามไปด้วยว่า
แล้วทำไมกอทมไม่บังคับใช้กฎหมายให้เต็มที่

มีประชาชนบางคนบอกแหมที่บ้านเรือนอาศัยธรรมดาจะขอต่อครัวออกไปหน่อยหนึ่ง
ขอต่ออะไรออกไปข้างนอกนิดนึง ขอต่อเติมบ้านตัวเองหน่อยหนึ่ง
มีคนไปร้องเพื่อนบ้านอาจจะไปร้องหรือเขตมาเจอเข้า
สั่งห้ามไม่ได้มีการปรับ นั่นบ้านที่อยู่อาศัยนะฮะ
เล็ก แต่นี่ตึกใหญ่ขนาดนี้ดูสิ ปล่อยไว้ยังไง
ปล่อยไว้ได้ยังไงนี่คือคำถาม ที่เขตราชเทวีจะต้องตอบ
หัวหน้าเขตคนนี้หรือว่าหน้าเขตคนก่อนจะต้องเต่า
ผู้ว่ากอทมจะต้องตอบ คือ ผู้ว่าบอกว่าสั่งการให้เขตรื้อถอน
ส่วนต่อเติม หรือถอนล้อมคอก
แล้วจะทำยังไงกับคนที่เสียชีวิตไปแล้วคนที่บาดเจ็บไปแล้ว
คนที่หมดเนื้อหมดตัวไปแล้วเพราะไฟไหม้เนี่ย แล้วจะทำยังไง
หรือถอนสองชั้นออก
ผมไม่แน่ใจว่าถึงเวลาขึ้นมาจะทำได้ไหม
เจ้าของเขาไม่ทำเขาไม่ยอมรื้อเขาไม่ยอมทุบ
กอทมจะมีปัญญาไปทำอะไรเขาไหมต้องตามดูเรื่องนี้
เรื่องแบบนี้มันสะท้อนอะไรครับ มันสะท้อนระบบอุปถัมภ์ฮะ
ผมทำข่าวมาสี่สิบกว่าปี ผมก็เจอเรื่องแบบนี้
เวลาโรงแรมไฟไหม้อาคารไฟไหม้แล้วมาล้อมคอกกันทีหลัง
ผู้อำนวยการเขต ถ้าต่างจังหวัดก็ผู้ว่า
นายอำเภอ เขาก็มีสารสัมพันธ์อยู่กับโรงแรม
พอดีพอร้ายก็ได้พึ่งพาอาศัยกันไปกินอาหารบางทีเขาก็ไม่คิดตังค์
ลูกหลานจะแต่งงานไปใช้บริการของโรงแรมนี้เขาก็ไม่คิดเงิน
หรือเขาลดราคาให้เพราะว่าโรงแรมนี้อยู่ในพื้นที่
ก็มีการเกื้อกูลอุปถัมภ์กันอย่างนี้
และจะไปใช้อำนาจบาดใหญ่ไปบังคับกับเขาตรงไปตรงมา
ก็มีความรู้สึกว่าแหม ก็ญาติดีกันอยู่
แล้วก็ปล่อยประละเลยอีเลอร์อีเตอร์กันมา
ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเป็นประจำระหว่างผู้มีอำนาจบังคับใช้กฎหมาย
กับคนที่อยู่ใต้อำนาจบังคับใช้กฎหมายหรือเจ้าของกิจการ
ก็คือเกื้อกูลกัน อุปถัมภ์กัน ดูแลกัน
มันไม่ถึงขนาดเรียกว่าสวยหรอกครับ แต่ว่าระหว่างผู้อำนวยการเขต
กับโรงแรมเจ้าของโรงแรมในพื้นที่เนี่ย ก็คุ้นเคยกัน
เจ้าของอาคารในพื้นที่ก็คุ้นเคยกันเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เกี่ยวกับสวยหรอก
อพาร์ทเมนต์ราชเทวีเนี่ย เพราะว่าอพาร์ตเมนต์เขาก็ไม่ได้มีอะไร
ที่จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อำนวยการเขตแต่ ผู้อำนวยการเขตปฏิเสธไม่ได้ว่า
ทำไมแต่ละคนแต่ละคนที่มาอยู่ราชเทวีเนี่ย จึงปล่อยให้อาคารนี้ ต่อเติม
รู้ไหมว่าต่อเติม ต้องรู้สิครับไม่รู้ได้ยังไงเขาต่อเติมตั้งสองชั้น
รู้ไหมว่าเขาไม่มีบันไดหนีไฟรู้สิครับ
รู้ไหมว่าเขาไม่มีสัญญาณเตือนภัยรู้ครับรู้ไหมว่าเขาไม่มีสปริงเกอร์
ต้องรู้ครับ ถ้าระบบตรวจสอบไม่รู้แล้วอยู่กันอย่างนี้ สังคมนี้อันตราย
คนที่อยู่ตึกเก่าๆตอนนี้ อาคารเก่าๆเนี่ย เขาก็ต้องหวาดผวา ว่า
แล้วจะทำยังไง ถ้ามันเกิดไฟไหม้ขึ้นนอนนอนอยู่ไม่มีสัญญาณเตือนภัย
และถึงมีสัญญาณเตือนภัย แล้วบันไดหนีไฟเป็นบันไดลิงอย่างนั้นเนี่ย
ลงไปก็ตายหมด ตกตายเปล่าๆ เรื่องทั้งหมดเหล่านี้ ผมถึงบอกว่า
อย่าเอาเฉพาะที่ราชเทวีอพาร์ตเมนต์เท่าเดียวนะครับ
กทมต้องสั่งเขตให้ปูพรมครับ ดูอาคารเก่าที่สร้างมาก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งหมด
แล้วส่องกล้องตรวจละเอียดเลย มีสัญญาณเตือนภัยไหม ไหนลองดูซิ
ทดลองดูมีสัญญาณเตือนภัยไหมมันทดลองกันได้นี่ครับ
มีสปริงเกิ้ลไหมไม่ติดต้องติด เจ้าของเขาบอกโอ้ยถ้าติด
ฉันก็ต้องลงทุนเพิ่มอีกนี่ก็ขายไปตั้งนานแล้ว
ตอนนี้ก็ไม่มีรายได้ไม่ได้อ้างอย่างนั้นไม่ได้
ต้องบังคับให้ติด ต้องบังคับให้ติด มีทางบันไดหนีไฟไหม ไม่มี
ต้องก่อสร้างเพิ่มเติมให้มีบันไดหนีไฟให้มันเป็นไปตามพรบอาคารครับ
ไม่งั้นแล้วอาคารเก่าๆที่สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สี่สิบ กว่าปีมาแล้วเนี่ย
เราไม่รู้ว่าที่ไหนมันจะมีเหตุแบบนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่
ไฟไหม้ไม่มีสัญญาณเตือนไฟไม่มีสปริงเกิ้ลไม่มีน้ำฉีดลงมา
ไม่มีบันไดหนีไฟ
เรื่องนี้กอทมต้องปูพรมตรวจ
เรื่องนี้เกี่ยวกับต่างจังหวัดด้วย
ผู้ว่าแต่ละจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดใหญ่ๆ ที่มีตึกสูงๆ
ก็ต้องลงมือตรวจด้วยเหมือนกันว่ามีอาคารไหนบ้างที่ก่อสร้างมา
ก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปูพรมตรวจให้หมด
แล้วเช็คกันเลยอันนี้เรียบร้อยอันนี้ไม่เรียบร้อย
อันนี้ขาดเฉพาะเรื่องบันไดหนีไฟ
อันนี้ขาดเฉพาะสัญญาณเตือนไฟ
ทำเป็นรายละเอียดทั้งหมดแล้วก็มานั่งดูกันว่า จะบังคับใช้กฎหมายยังไง
ชีวิตคนนะครับสำคัญที่สุด
ทรัพย์สินเขารองลงมา
แล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งจากไฟไหม้จากการประมาทกันแบบนี้

การออกมาล้อมคอกสั่งโน่นสั่งนี่ทีหลังดีครับ
แต่ว่ามันทำยังไงล่ะเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้ว
ป้องกันอย่าให้เกิดดีกว่า
ดีกว่าเกิดแล้วก็มานั่งสั่งไปสั่งมาไม่ได้ประโยชน์ครับ

ค่ะก็ต้องอย่างที่คุณสุภาพเคยบอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่เรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย

เพราะว่านี่ก็ไม่ใช่เหตุการณ์แรก
แล้วจะต้องเกิดขึ้นอีกกี่เหตุการณ์กันนะ
ถึงจะได้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
ใช่ครับมีความสูญเสียเกิดขึ้นทีก็มีการออกมาพูดถึงกันที
ต้องทำกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็เข้มแข็งจริงจังกันด้วยนะครับ